พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสำหรับพิธีการชาปนกิจศพค่ะ
นักร้องหมอลำลูกทุ่งชื่อดังตำนานขวัญใจคนไทย
คุณพรศักดิ์ส่องแสงนะคะเราจะพาคุณผู้ชมย้อนดูบรรยากาศ
ตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเลยค่ะเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยค่ะ
ทางครอบครัวได้มีการเคลื่อนศพของคุณพรศักดิ์สองแสง
ศิลปินลูกทุ่งหมอลำชื่อดังเคลื่อนออกจากบ้านพักนะคะ
ในตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ไปยังเมนวัดป่าศรีสว่างค่ะตลอดการเคลื่อนศพ
มีรถแห่เปิดเพลงพระคุณของแม่ซึ่งเป็นเพลงดังอีกเพลงนึง

เปิดเพลงนี้ตลอดทางค่ะ
นี่ค่ะก็เปิดเพลงนี้ไปตลอดทาง
ญาติพี่น้องแฟนเพลงมาร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้ายกันเยอะมากนะคะ
คนในครอบครัวคือกลั้นน้ำตากันไว้ไม่อยู่

กับการจากไปอย่างกระทันหันของคุณพรศักดิ์ส่องแสง
เมื่อศพเคลื่อนไปถึงเมนวัดศรีสว่าง

จากนั้นก็เป็นพิธีล้างหน้าศพ
เพื่อให้ทางครอบครัวญาติและคนใกล้ชิด
ได้เห็นร่างไร้วิญญาณของคุณพรศักดิ์เป็นครั้งสุดท้าย
หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีทางสงฆ์นะคะ
พระสงฆ์ยี่สิบเอ็ดรูปเจริญพระพุทธมนต์
หลังจากนั้นเป็นการรำส่งดวงวิญญาณ
จากนั้นศิลปินนักร้องหมอลำก็ได้มีการส่งวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ได้มีการร้องหมอลำนะคะนำโดยคุณเฉลิมพลมาลาคำ

คุณเฉลิมพลเนี่ยค่ะบอกว่าที่ผ่านมาเคยร่วมงานกับคุณพรศักดิ์สองแสงบ่อยมาก

คุณพรศักดิ์เป็นแบบอย่างในการทำงานและการใช้ชีวิต
เป็นผู้เบิกทางให้ศิลปินลูกทุ่งหมอลำอีสานรุ่นหลัง
ก็เลยตั้งใจแต่งกรอนลำมาลำเพื่อส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้าย
ชื่อว่าตำนานไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร

แล้วพรศักดิ์เขาดีอย่างเขาเป็นคน เป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนร่วมวงการ
ก็ถือว่าพรศักดิ์สองแสงเป็นสายเลือด
สายเลือดศิลปินอีสานถ้าเป็นสายเลือดก็คงสายเลือดใหญ่
ที่ เรียกว่าแนวของเขาไม่เหมือนใครแล้วก็ร้องเป็นแม่แบบให้กับศิลปินหลายคน
และพวกเราก็จะเป็นกลุ่มศิลปินของอีสานที่ไปไหนเราก็ ไปด้วยกันแบบสนุกสนาน
และพรศักดิ์เขาดีอย่างเขาเป็นคนที่ บ้านๆเขาไม่ถือเนื้อถือตัวครับ

ก็ถือว่าพรศักดิ์ส่อง แสงเป็น สาวเลือด สาวเลือด ศิลปิน อีสาน คุณผู้ชมคะคนใน วงการ เพลงวงการหมอลำหลายท่านมาร่วมไว้อาลัย
กับการจักรไปของคุณพรศักดิ์สองแสงเป็นครั้งสุดท้าย
คุณแม่นกน้อยอุไรพร ลูกแพรอุไรพรคำมอดพรขุนเดชใหญ่หน้ายาน
คุณสาธิตทองจันทร์หนุ่มโจยายแหลมวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทุกคนบอกว่าเสียดายค่ะเสียดายที่คุณพรศักดิ์ด่วนจากไป

ตั้งใจมาส่งส่งครั้งสุดท้ายแล้วก็
อยากบอกผ่านสื่อ ทุกสื่อทุกสำนัก
ยามเรามีชีวิตอยู่กับการทำมาหากินเนอะ
ก็ต่างคนต่างทำมาหากินเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน

แต่ก็มีความหักความผูกพันต่อกัน
หาก หาก
เฮายังยังยังมีลมหายใจอยู่ณตอนนี้ค่ะ
ขอให้ฮักกัน ขอให้ฮักกันแล้วครับ
หาเวลามาดูแลถนอมน้ำใจกัน
เนาะค่ะมาด้วยใจ
มันมันไม่ได้ใช้คำว่าปิดตำนานอะไรอย่างนี้
เพราะว่าไอ้หนุ่มแขนซ้ายอะไร

มันจะมีแค่แบบคนเดียวค่ะ
ที่ที่เป็นตำนานแบบ ตลอดไป ค่ะ
เรา เชื่ออย่างนั้น ค่ะ
แล้วก็แฟนหลายคนก็คง
จะได้รับรู้รับทราบค่ะในตรงนี้

ที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่

ไม่รู้ว่าจะพูด

ได้ยังไงว่าว่าเราภูมิใจแค่ไหน
ที่ที่ได้เป็นลูกคุณพ่อนะคะ
นี่ความรู้สึกของภรรยาและลูกนะคะ
คือวันนี้ได้มีการเปิดเพลง
ใหม่ล่าสุดของคุณพรศักดิ์อย่าอ่านประวัติ

จะมีการทำบุญเลี้ยงเพลพระที่บ้าน

ทุกคนยังจดจำแน่นอนฮะพรศักดิ์สองแสง

ก็จะสืบสารตามรอยพ่อค่ะอย่างที่บอกไป

ว่าสอนลูกจีบสาวประมาณอย่างนั้นนะครับ